คุณผู้ชมครับตามมาตรการที่ประเทศไทยกำลังใช้อยู่
คือใครเดินทางเข้ามาจากต่างประเทศต้องกักตัวสิบสี่วัน
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาก็อยู่ในเกณฑ์นี้

กักตัวไปแล้วสิบสามวันอีกหนึ่งวันจะครบจะปล่อยกลับบ้านอยู่แล้ว

ถูกต้องแต่เขาเครียดกระโดดตึกฆ่าตัวตาย

ออกมาคือเป็นลบนะ เขาไม่ติดโควิด แต่ เขา กระโดดตึก ไปแล้วอะเสียชีวิตไปแล้วคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เป็นผู้ชายที่อยู่ที่จังหวัดนราธิวาสแต่ก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะคุณผู้ชมครับนะในพื้นที่ของตำรวจภูธรสำโรงใต้นะก็ต้องเข้าไปตรวจสอบพร้อมกันกับร่วมกตัญญูนะฮะก่อนจะเข้าไปไม่ติดอืม หลาย เคสแล้วอะ ต้องใส่ชุดเผชิญโรคโควิดแบบนี้เข้าไปตรวจสอบ

นราธิวาสอายุห้าสิบเอ็ดปีจริงแล้วเขาถูกกักตัว
เพื่อไปตรวจหาโควิดสิบเก้าแต่เขาเครียดกระโดดลงมาร่างกระแทกพื้น
ที่ริมระเบียงชั้นสองของอาคารภายในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ที่สมุทรประการเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาครับ
เจ้าที่ของโรงพยาบาลบอกว่าผู้เสียชีวิตนั้นเป็นคนที่เดินทางกลับมาจากอินโดนีเซีย
ก็เป็นกลุ่มเสี่ยงเพราะเขาไปประกอบพิธีทางศาสนาที่อินโดนีเซีย
แล้วก็กลับมาที่ประเทศไทยบินมาลงเครื่องที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
แล้วก็ต้องกักตัวสิบสี่วันเขากักตัวไปแล้วสิบสามวัน
อีกวันเดียววันนี้ จะปล่อยกลับบ้านแล้ว นะฮะอีกแค่วันเดียวจะให้เขากลับไปบ้านแล้วที่นราธิวาส
ซึ่งผลออกมาแล้วด้วยว่าล่าสุดเนี่ยเขาเป็นลบไม่มีเชื้อโควิด สิบเก้า
แต่เขาเหมือนจะยังไม่ทราบคุณผู้ชมเครียดซะก่อนกระโดดตึกฆ่าตัวตายซะก่อน
ก่อนเกิดเหตุตัวเขาไปอยู่ในห้องปลอดเชื้อของโรงพยาบาล
ในห้องมีผู้กักตัวรวมทั้งหมดห้าคน
ระหว่างนั้นเนี่ยผู้ก่อเหตุคุ้มครั่งอารวาสขึ้นมาครับ
ผู้ร่วมกักตัวรายอื่นไล่ตัวเขาออกจากห้องไป
แล้วก็ล็อกประตูจากข้างในทำให้ตัวเขาเข้าไปในห้องพักไม่ได้
แล้วเขาก็เลยเครียดขึ้นมาเครียดทุบทำลายข้าวของ
พยาบาลที่เข้าเวรอยู่ต้องพยายามไปห้ามแต่เอาไม่อยู่
เนื่องจากว่าพยาบาลก็มีแต่ผู้หญิงจนต้องเรียกรบพอขึ้นมาช่วยห้ามนะครับ
จากนั้นก็มีการเกลี้ยกล่อมให้สงบสติอารมณ์พูดคุยปลอบประโลมปลอบใจกันไป
เนื่องจากว่าตอนนี้อีกวันเดียวเองเดี๋ยวได้กลับบ้านแล้วใจเย็นนะ
บอกเข้าไปอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าผู้ก่อเหตุรายนี้ไม่ฟังครับ
ปีนขึ้นไปบนหน้าต่างแล้วกระโดดลงมาจากชั้นแปดร่างไปกระแทกที่ชั้นสอง

อีกวันเดียวแท้นะฮะ จะได้กลับบ้านไปหาคนในครอบครัวอยู่แล้วนะครับ
หลังเกิดเหตุแพทย์และพยาบาลก็พยายามไปช่วยชีวิตแต่ว่าก็ไม่ทันนะครับเขาเสียชีวิตแล้ว
ก็เลยต้องแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามมาตรการที่กำหนดไว้
ก็ต้องมีการใส่ชุดป้องกันโรคแบบนี้มาตรวจสอบนะสาเหตุ
ก็เบื้องต้นคงจะเกิดจากความเครียดนะอีกคืออยู่มาสิบสามวันแล้วนะฮะนะครับ
ซึ่งสุดท้ายก็ต้องเอาร่างให้กับญาติญาตินำไปประกอบพิธีตอนต่อไป
คือต้องยอมรับนะคะเวลากักตัวมันบางทีมันก็เครียดจริงกับการที่เราไม่เจอคนเลย
ไม่ได้เจอใครไม่ได้คุยกับใครแล้วแบบอยู่แต่กับที่ออกไปไหนไม่ได้
มันอาจจะเกิดความเครียดแล้วก็สภาวะทางจิตใจได้
จริงถ้าใครมีครอบครัวที่ต้องกักตัวอยู่แบบนี้หมั่นโทรหาทุกวันนะคะ
เขาจะได้ไม่เครียดแล้วก็จะได้ไม่รู้สึกแบบว้าเวอะไรแบบนี้ค่ะ